ไปที่ชัยภูมิอันนี้เรื่องเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้กลุ่มมอเตอร์ไซค์ทำแบบนี้
แม่ค้าเนี่ยพอเห็นว่าลูกค้ามาปุ๊บอะสั่งก๋วยเตี๋ยว เจ็ด แปด ชาม ค่ะ
ก็คิดเงินไปคิดเงินไปจนลูกค้าออกไปแล้ว
แม่ค้าเพิ่งนึกขึ้นได้เฮ้ยคิดขาดไปชามนึง
ก็เลยตามไปเรียก ปรากฏฝั่งนั้นไม่พอใจหรือเปล่า มีพฤติกรรมแบบนี้ อ้าวถูกแล้ว อ้าว
เบิร์นยางทำไม พ่นหมึกทำไมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม
จะไปเที่ยวเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวบาน

ตอนนั้นป้าได้นับครบหรือเปล่าแต่เรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
บ้านไร่อำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมิครับ
เหตุการณ์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเก้ากรกฎาคม
และกลุ่มที่เบิร์นยางก็อย่างที่บอกคือกำลังจะไปเที่ยวเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวบาน
ป้ารุ่งป้ารุ่งเป็นแม่ค้าครับ
เล่าให้ฟังว่าป้าเนี่ยก็เห็นว่ามากันแปดคน
ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกินตอนแรกเนี่ยสั่งเจ็ด สั่งเจ็ดชามก่อนนะ
มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
ออกมาปุ๊บก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชามก็รวมเป็นแปดชาม
ตอนนั้นป้ารุ่งก็ดันคิดไปแค่เจ็ดชามไง
พอนึกก็ได้เฮ้ยขาดไปชามก็เลยเดินไปบอก
แล้วฝั่งนั้นเหมือนจะไม่พอใจเลยเป็นแบบนั้นเลยครับ

รุ่งก็บอกว่าอยากให้ตำรวจมาช่วยดูแลหน่อย
แล้วก็ขอร้องนักท่องเที่ยวอย่าแสดงกิริยาแบบนี้เลย
มันกระทบ กับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ชัยภูมิด้วยนะฮะ ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราสามคนค่ะบอกพ่อค้าแม่ค้าไว้เลยนะคะ
ดอมสองพี่เบิร์ตสองน้ำแข็งหนึ่ง
คือมาสามคนแต่สั่งห้าไม่ต้องห่วงค่ะ นะฮะ
แล้วก็ในรายงานรู้สึกก๋วยเตี๋ยวชามไม่ถึงสี่สิบบาท ใช่
บาท เก็บตังค์ที่เบิร์นยางมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ